พญานาคมีหลายนามต่างความหมาย อาจแปลงกายมีอิทธิฤทธิ์ มี
ดลบันดาลโชคลาภได้ดังใจจง ทั้งขึ้นลงครบสามโลก โยกย้าย ไป นี่ ครับ ฝึกเตรียม
ตัวไว้ก่อนเดี๋ยวคืนนี้เดี๋ยวไป บวงสรวงพญานาค ต้องรำอย่างพร้อมเพรียงเหมือนในวิดีโอเขา ครับ
คู่แข่งของนาคีเลยตอนนี้กำลังเบียดเบียดกันมาเลย เอาเหรอ
ดังนั้นเนี่ยเราต้องแบบต้อนรับวันออกพรรษานะครับคุณใบตองรัชตะวันเขาเป็นนางรำเก่า

ฉายทุกซอกทุกมุมเลย

อาจจะต้องระวังเรื่องของสภาพอากาศหน่อย

โดยเฉพาะช่วงเช้ากับช่วงค่ำตอนบ่าย

ฝนยังคงต้องจับตามองอย่างต่อเนื่อง

สถานการณ์การเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศลมหนาว

คุณผู้ชมครับในวันนี้
จากสภาพอากาศที่มีอวนอากาศเย็นแผลลงมาปกคลุมบริเวณ
อีสานเนี่ยนะครับจึงทำให้ท้องฟ้าในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานเนี่ยนะครับค่อนข้างที่จะปลอดโปร่งเลยทีเดียวโดยเฉพาะอีสานตอนบนนะครับซึ่ง ความที่มีอากาศเย็นๆมาแบบนี้เนี่ยนะครับก็ไปดูดเอาความชื้นออกไปหมด

ส่วนบริเวณตอนกลางประเทศนะครับความชื้นที่พัดเข้ามาจากบริเวณทางตอนล่างของประเทศไทย
ก็คือเป็นกระแสลมจากทิศใต้นะครับหอบเอาความชื้นจากบริเวณอ่าวไทยครับ
หอบเข้ามาปกคลุมในบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออกนะครับภาคใต้
รวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ปีกตะวันตกของประเทศไทย
ดังนั้นจึงทำให้ช่วงเช้าจะเห็นหมอกปกคลุมในหลายพื้นที่นะครับ
ถ้าความชื้นเหล่านี้สะสมเยอะเข้าเยอะเข้า
ก็ทำให้เกิดฝนตกได้เหมือนที่เกิดขึ้นวันสองวันที่ผ่านมานะครับ
ด้วยนะครับที่อยู่ติดกับทะเลและแน่นอนนะครับในช่วงค่ำคืนนี้
ก็อาจจะมีฝนโปรยปลายหลายพื้นที่นะครับ
ส่วนในบริเวณทางตอนล่างอย่างบริเวณพื้นที่ภาคใต้

ต้องระวังเหมือนกันเพราะว่าตอนนี้มีการก่อตัวของหย่อมฝนหย่อมหนึ่ง

ซึ่งห่อมฝนหย่อมนี้เนี่ยนะครับจะค่อยมีการเคลื่อนตัวเข้ามาปกกลุ่มในบริเวณพื้นที่ภาคใต้นะครับ
ก่อนที่จะลงสู่บริเวณทะเลอันดามัน

ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในบริเวณพื้นที่ภาคใต้สีเหลืองเป็นแถบเนี่ยนะครับ
ก็คือบริเวณความกดอากาศต่ำหรือว่าหย่อมฝนหย่อมหนึ่ง
ซึ่งหลังจากนี้จะมีทิศทางเคลื่อนที่จากอ่าวไทยตัดผ่านไปยังฝั่งอันดามัน
ก็จะทำให้ในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตั้งแต่บริเวณตอนกลางไปถึงตอนล่าง
อาจจะมีฝนตกเยอะหน่อยนะครับส่วนนี้เป็นอุณหภูมินะครับตอนเช้า
สภาพอากาศยังไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงมากนักนะครับยังเย็นสบายในหลายพื้นที่
แต่ว่าในช่วงบ่ายครับจะสังเกตว่าอีสานเนี่ยค่อนข้างที่จะร้อนเลยทีเดียว
เพราะว่าท้องฟ้าค่อนข้างปลอดโปร่งนะครับอุณหภูมิอาจจะไปอยู่ที่ประมาณ สามสิบสี่ถึงสามสิบห้า องศา
ส่วนพื้นที่ภาคเหนือยังคงมีกลุ่มเมฆที่ลงเหลือจากกลุ่มฝน
ปกคลุมอยู่ท้องฟ้าจึงอึมครึมอากาศจึงไม่ร้อนเท่าไหร่นัก
แต่ว่าหลังจากนี้ก็จะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น
นี่คือหมอกนะครับที่เข้ามาปกกลุ่มในพื้นที่ประเทศไทยของเรา
นี่คือช่วงเมื่อวานที่ผ่านมานะครับจะสังเกตว่าปกคลุมบริเวณปีกตะวันตกซะส่วนใหญ่
แล้วก็ในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกภาคกลางตอนล่างนะครับ
หลังจากนี้หมอกจะค่อยหายไปนะครับแต่ยังคงเหลืออยู่ในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ

หมอกเหล่านี้ก็ถือว่าเป็นอุปสรรคสำคัญนะครับในการเดินทางในช่วงเช้าตรู่
นะครับนี่คือสถานการณ์ฝนล่าสุดตอนนี้
สังเกตฝนส่วนใหญ่นะครับไปอยู่บริเวณปีกตะวันตกนะครับฝั่งที่ติดกับพม่า ซะส่วนใหญ่นะครับ
ทั้งตกหนักก็คือเป็นจุดสีเหลืองเนี่ยนะครับ
กำลังจะลงสู่บริเวณทะเลอันดามันดังนั้น
ใครที่อยู่ในบริเวณฝั่งอ่าวไทย

ฝนที่ตกลงมาจากลมหนาวที่หลังจากนี้
ก็จะค่อยเพิ่มกำลังมากยิ่งขึ้น
อาจจะทำให้คลื่นสูง สองถึงสาม เมตร
ชาวเรือที่จะออกเดินเรือก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังด้วยนะครับ
ดังนั้นใครที่อยู่บริเวณพื้นที่ภาคใต้
จะไปทำกิจกรรมทางพระพุทธศาสนาเนี่ยนะครับก็อาจจะต้อง
ส่วนในค่ำคืนนี้อีสานจากอย่างที่บอกไป
อากาศเย็นมาดูดความชื้นให้หมดท้องฟ้า

ก็สามารถที่จะเห็นบ้างไฟพญานาคได้เยอะแน่นอน
นะครับแต่รอค่ำคืนนี้ไม่ไหว

มีบ้างไฟพญานาคให้เราดูบ้างหรือเปล่า

บวงสวงไปแล้วบวงสวงไปแล้วน่าจะเห็นบ้าง